ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชายนาฏครับเขามีวัยรุ่นเขาก็
มีเรื่องชกต่อยกันกับคู่อริค่ะนะฮะแล้วก็กำลัง
ต่อยกันอยู่ผู้หญิงไปห้ามแต่ก็ห้ามไม่ได้แล้วอีก
แป๊บนึงเนี่ยมีเพื่อนในกลุ่มเดียวกันซึ่งถอดเสื้อเหมือนกัน
พยายามวิ่งไปช่วยด้วยการกระโดดถีบคู่อริ
แต่คู่อดีตกำลังกอดรัดฟัดเบี่ยงกับเพื่อนเขาอยู่
แล้วก็ล้มทั้งคู่ไปดูภาพนี้
แล้วคนที่ล้มหัวฟาดพื้นคือเพื่อนของเขาเองนี่แหละ
ที่ถอดเสื้อเนี่ยฮะ นะฮะแล้วนอนแน่นิ่งคือ ศีรษะกระแทกพื้นสลบไปแล้ว
แต่เพื่อนก็พยายามเตะคู่อริอยู่นะแต่เพื่อนตัวเองอะสลบไปแล้วนะเนี่ยฮะ
นอนอย่างเงี้ฮะ งงไปหมด
จะไปช่วยเพื่อนแต่ว่า แปลว่าที่เตะเข้าไปนั่นคือเตะเพื่อนตัวเองล้ม
ก็ไม่รู้เหมือนกันชุนละมุนไม่รู้เตะคู่อริหรือเตะเพื่อนตัวเองเนี่ยเห็นไหม
จังหวะนี้ กระโดดมาเล็งหรือยังนั่นน่ะ นะฮะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามกว่าครับเมื่อคืน
กล้องวงจรปิดเขาจับภาพได้นะฮะที่บริเวณซอยโรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วยที่อำเภอเมืองชัยนาท
สองคนนะฮะมีคนหนึ่งถอดเสื้ออีกคนนึงใส่เสื้อก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันกอดรัดฟัดเหวี่ยง
ผู้หญิงไปห้ามแต่ก็ห้ามไม่ไหวนะก็ชกกันไป
แล้วก็มีวัยรุ่นอีกคนนึงที่ไม่ใส่เสื้อก็พยายามไปช่วยคือในการวิ่งเข้าไป
กระโดดถีบด้านหลังไปที่คู่อรินะฮะก็คือผู้ชายใส่เสื้อล้มลงทั้งหมดทั้งสามคนนะฮะ
แต่คนที่เอาหลังและศีรษะกระแทกพื้นคือเพื่อนของเขาเองคุณผู้ชม นะฮะเนี่ยฮะน็อกไปเลยนะฮะเขากระโดดถีบกับเพื่อนน็อกไปเลยแล้วผู้หญิงเองก็พยายามไปช่วยเหลือนะครับอืม
นักข่าวเราลงพื้นที่ไปก็ทราบว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาตีกันตั้งแต่มีการตั้งวงกินเหล้ากันที่ร้านทำป้ายแห่งหนึ่งในซอยที่ติดกับซอยนี้นะก่อนจะมีปากเสียงกันตามคลิปที่ปรากฏเลยนะสุดท้ายเนี่ยทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกันเพราะว่าเป็นการทะเลาะซึ่งมันแค่เรื่องการผิดใจกันเล็กๆน้อยๆครับหลังจากเกิดเหตุผ่านไปแต่